สวัสดีครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นไปแล้วนะครับ ส่วนตอนล่างฝนเยอะเลยทีเดียว หลายคนก็สงสัยนะครับว่าอากาศหนาวแบบนี้เนี่ยนะครับจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน ส่วนฝนใต้จะตกไปยาวนานไปจนถึงวันไหนกันแน่ จะได้เตรียมวางแผนออกเดินทางออกทำการประมงที่ถูก เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เกิดปัจจัยอะไรแล้วก็หลัง
สูงหรือว่าอากาศหนาวนะครับแผลลงมาสองรอลอกติดติดรอลอบแรกไม่ค่อยมีผลมากรอลอกที่สองก็คือช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการแผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนเข้าสู่อีสานของไทยช่วงวันพุธนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาถึงกรุงเทพฯช่วงวันพฤหัสสบดีแล้วก็ช่วงวันศุกร์ก็ไปอยู่ภ

ไปดูที่ภาคเหนือกันนะครับภาคเหนือเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับอากาศยังคงหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝนตกมาด้วยนะครับส่วนอีสานนะครับอุณหภูมิก็เย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับจะค่อยๆอุ่นขึ้นช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ

อากาศก็จะค่อยๆอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นรอลุ้นนะครับช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้าก็รอลุ้นว่าลมหนาวระลอกใหม่จะมาทำให้เราได้เย็นแบบสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ